ที่จังหวัดตรังกันหน่อยนะคะที่มีการประกาศหา

แล้วก็สวมสร้อยคอที่เป็นรูปคุกกี้รัน
คาดว่าศพเนี่ยอาจจะเป็นหลานสาววัยสิบสี่ปี

ค่ะ สำหรับความคืบหน้าในเรื่องนี้
เมื่อวานค่ะมีญาติของเด็กหญิงวัยสิบสี่ปี
เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนสพเมืองตรัง
แล้วก็บอกว่าศพที่ว่าเนี่ยอาจจะเป็นหลานสาวที่หายตัวไปก็ได้
เพราะว่าสวมสร้อยคอสแตนเลสการ์ตูนคุกกี้รันเหมือนกันเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่เชื่อว่าโครงกระดูกที่พบเนี่ยน่าจะถูกคนร้ายฆาตกรรมแล้วจุดไฟเผาอำพรางคดี
อย่างที่บอกว่าตอนที่พบเนี่ย ฟันหักสามซี่ด้วยเป็นฟันบน
เมืองต้นเพราะว่าบุคคลต้องสงสัยน่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นชายในพื้นที่ล่ะค่ะ
แต่เจ้าหน้าที่ยังต้องขอเวลาสืบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งก่อน